จริงตอนแรกเนี่ยเธอไปตรวจพร้อมกับผู้ว่า

มาตรวจซ้ำอีกทีสามสิบเอ็ดธันวาคม
ปรากฏว่าติดโควิดสิบเก้าค่ะ นางชุติพรวิจิตแสงสีนะคะ
ภรรยาของนายวีรศักดิ์วิจิตแสงสีผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครค่ะ
ก็ได้รับการยืนยันแล้วว่าเป็นผู้ป่วยโควิดสิบเก้า
โดยนายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์อธิบดีกรมควบคุมโรคก็ออกมาบอกนะคะว่า
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี
ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมรับทั้งสองคน
เป็นคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์แล้วด้วยค่ะ

และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี
ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้
นายวีรศักดิ์วิจิตรแสงสี ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาคร
นางชุลีพร วิจิตรแสงศรี นายกเหล่ากาชาด ภรรยา
ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาคร
เป็นคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์
นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้
เมื่อเวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะวันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลอากาศโทภักดีแสงชูโต
ผู้ช่วยราชเลขาธิการในพระองค์
เป็นผู้แทนพระองค์เชิญใจกันดอกไม้
และกระเช้าพระราชทานมอบให้แก่นางสาววิรพรวิจิตแสงสี
ลูกสาวของนายวีรศักดิ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาคร
แล้วก็รับไว้เป็นคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์
ส่วนที่โรงพยาบาลสมุทรสาครเวลาสิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้
พลตำรวจตรีชัยทัศน์บุญขำกรมวังผู้ใหญ่ประจำพระองค์
อันเชิญแจกันดอกไม้พระราชทานพร้อมตระก้าสิ่งของพระราชทาน
มอบให้แก่นางชุติพรภรรยาของผู้ว่าสมุทรสาครนะคะ
ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชสารถึงนายกเหล่ากาชาด
จังหวัดสมุทรสาครแสดงความห่วงใยและความปรารถนาดีไปยังทั้งสองคน
ให้มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงหายจากอาการป่วยโดยเร็ววัน
ซึ่งตอนนี้ถ้าดูความคืบหน้าอาการของผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครนะคะ
นายแพทย์ประสิทธิ์วัฒนภาคณบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลบอกว่า
ตอนนี้ผู้ว่าสมุทรสาครยังต้องใส่เครื่องช่วยหายใจอยู่นะคะ
แล้วก็ได้รับยานอนหลับด้วยเพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับการรักษา
ต้องมีการปรับท่านอนด้วยนะคะเพราะว่ามันส่งผลต่อระดับออกซิเจนในเลือด
คือต้องบอกก่อนว่าเมื่อวานเนี่ยมีการปรับท่านอนให้ผู้ว่าปู
ปรับท่านอนให้เหมือนกับท่านอนปกติที่คนเรานอนกันนอนหงายนอนตะแคงอะค่ะ
แต่ปรากฏว่าพอปรับท่านอนแล้วเนี่ยระดับออกซิเจนในเลือดมันลดลงค่ะ
ก็เลยจำเป็นที่จะต้องปรับท่านอนกลับมาเป็นนอนคว่ำเหมือนเดิม
แล้วก็มีการให้ยานอนหลับด้วยนะคะและที่สำคัญคือตอนนี้เนี่ย
ต้องให้ความสำคัญในเรื่องการดูแลและติดตามปัญหาภาวะปอดอักเสบ
ยังคงเป็นอยู่และต้องใช้เวลาประเมินต่ออีกสี่สิบแปดชั่วโมงค่ะ
เพราะว่าเชื้อโควิดมันเข้าไปทำลายเนื้อปอด
อาจจะมีผลต่อการทำงานของปอดที่ทำงานได้ไม่ดีเหมือนเดิม
สำหรับภาพรวมอาการตอนนี้ถือว่ายังคงที่นะคะส่วนเรื่องการทำงานของอวัยวะอื่น
ยังทำงานได้ตามปกติทั้งชีพจรความดันโลหิต
ไม่มีภาวะแทรกซ้อนนะคะตอนนี้คุณหมอบอกว่า
ห่วงก็แค่เรื่องปอดเท่านั้นค่ะ ส่วนนางชุติพรนะคะทางด้านภรรยาที่พบว่าป่วยด้วยเหมือนกันเนี่ย ครับ
ก็อย่างที่บอกไปว่าตอนแรกมาตรวจหาเชื้อโคโรนาไวรัส สองพันสิบเก้า แล้ว
ตั้งแต่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมพร้อมกับผู้ว่านี่แหละ
ตอนนั้นเนี่ยไม่พบเชื้อ สามสิบเอ็ด ธันวาคมมารับการตรวจซ้ำอีกครั้งที่โรงพยาบาลสมุทรสาครค่ะ ครับ
ปรากฏว่าคราวนี้พบเชื้อนะคะเป็นการพบเชื้อระยะแรก
ทางแพทย์ก็เลยนำตัวเข้ารับการรักษาทันทีสภาพทั่วไปยังคงแข็งแรงอยู่ทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจค่ะ
ตอนนี้อยู่ในห้องแยกผู้ติดเชื้อโควิดนะคะแล้วคุณหมอก็เริ่มให้ยาเพื่อการฆ่าเชื้อไวรัสแล้วค่ะ
ครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับ ทั้งสองท่านด้วยนะฮะ ใช่ค่ะ
ตอนนี้มีคนเข้าไปแสดงความคิดเห็นให้กำลังใจกันเยอะทีเดียวนะครับ